มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะยอมใจอ่อนแล้วว่า

ที่ว่าเนี่ยไม่ได้สารภาพรักใครนะคะณเดชน์คุกิมิยะค่ะ
เล่นไอจีแล้วอยู่วงการมาเป็นสิบปี
เพิ่งจะมีอินสตราแกรมกับเขานะจ๊ะ
แล้วเป็นไอจีจริงด้วยนะเช็คมาแล้ว
ณเดชนคุกิมิยะเปิดแอคเคาน์ใช้ชื่อว่า
ตามมาติดกับไอจีแม่แก้วแล้วก็กลุ่มแฟนคลับ
รูปก็ยังไม่มียอดฟอร์ตอนนี้แสนกว่าแล้วนะคะ
บันเทิงไทยรัฐโทรไปสอบถาม พี อาร์ ผู้จัดการณเดชน์
ยืนยันว่าอินสตราแกรมของณเดชน์จริงนะคะ
แล้วก็ฝากให้ไปตามฟอลโลณเดชน์ด้วย
ส่วนจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรณเดชน์ถึงยอมเล่นไอจี

ยาย่าจะออกงานค่ะเดี๋ยวคงได้เจาะไมค์สัมภาษณ์กันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ